เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเจ้าตัวเพิ่งออกมาโพสต์นะคะบอกว่า
ขอยุติบทบาทการช่วยเหลือทั้งหมดค่ะ
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยแกช่วยจนสุดความสามารถแล้วจริงนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะด้วยความที่ใจรักการช่วยเหลือคนอื่นอยู่เต็มอกค่ะ
หนุ่มกล้องเนี่ยลุกขึ้นมาหยิบยื่นน้ำใจก้อนโตอีกแล้วคุณผู้ชม
เจ้าตัวเขียนแคปชั่นแบบนี้เลยนะคะบอกว่า

รวมพลพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะขนข้าวของเครื่องใช้จำนวนมากค่ะ
เยอะมากจริงนะเรือนขวัญเป็นคันรถสิบล้อเลยค่ะ
นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามที่อุดรธานีนะคะ

อีกทั้งนะคะยังบริจาคเงินอีกหนึ่งแสนบาทค่ะ
เพื่อนำไปใช้จ่ายเป็นแบบค่าใช้จ่ายอื่นด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวคุณหนุ่มกล้องเองบอกไว้ด้วยนะคะ
ว่าจริงที่เขาทำเนี่ยเขาเป็นเขยจังหวัดอุดรธานี

น้ำใจของหนุ่มกล้องยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ให้ของแล้วก็ต้องให้ความสุขทางใจ โอ้ก็ดี
แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่เธอมีแต่ขี้ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสีสีห่างหรือเศร้าสีห่างสิจำมือกันอย่างว่าสันว่า
หัวใจสวยน้องบ่หัวซาบัดที่ว่าเฮาไปกันบ่ได้
ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน น
ใส่วาซีบอทีมการก็ไม่ทิ้งนะจ๊ะก็มาช่วยเหลือ
ของไปให้ถึงหน้าโรงพยาบาลคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ร้องเพลงใส่ทรโขงแบบนี้แหละ

ดูคุณหมอพยาบาลผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่นะคะ
ก็แบบว่าดีใจได้ของด้วยได้ความสุขทางใจด้วยนะคะ
ขอให้หายป่วยไวทั้งอุดรธานีเลยนะคะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคุณผู้ชมค่ะเอาช่วง